สองวันถึงจับได้ไปเจอจราเข้อุ้ย
คุณภาคภูมิไปลอยคออยู่ในบ่อปลาของชาวบ้านอะ

ชาวบ้านบอกว่าอยู่ดีตอนแรกเห็นนอนอาบแดดอยู่ริมบ่อ
ก็เลยไปดูอีกทีลอยคออยู่ในบ่อ
เขาก็ช่วยกันคุณผู้ชมเขาก็เหมือนกับสูบน้ำออกอะค่ะ
นี่อะไรเนี่ย เหวี่ยงแหนี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ลอยคออยู่แบบเนี้ย
ที่มีที่นามีไร่แล้วชาวบ้านเขาขุดบ่อเลี้ยงปลา
ใช่บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยใหญ่มากนะคะประมาณสักห้าไร่ได้
แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่ามันไม่ใช่ปลามาอยู่ในบ่อปลา
แล้วมันก็ขึ้นมานอนอาบแดดด้วยคือเห็นตัวเต็มเลย
แต่แถวนั้นมีฟาร์มเลี้ยงจราเข้อยู่แล้ว
ก็เลยคาดว่าน่าจะหลุดออกมาจากบ่อเลี้ยงฟาร์มเลี้ยง

เขาช่วยกันนะสูบน้ำเวียงแหจนสุดท้ายจับตัวมันได้
นี่น้ำนี่คือสูบแล้ว ใช่ก็เลยเนี่ยลดลงไปแบบเนี้ย
แต่ขุดไปลึกเนี่ย จุดที่พบจราเข้เป็นบ่อปลากลางทุ่งนาค่ะ ครับ
หมู่หกตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง

ชาวบ้านกับหน่วยราชการเขาก็ตั้งเครื่องสูบน้ำท่อพญานาคขนาดใหญ่เลยค่ะ
เขาสูบกันตั้งแต่เช้ายันค่ำเมื่อวาน

จริงนะมันไปหลบอยู่ตรงไหนไม่รู้ต้องสูบน้ำออก
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองขุดบ่อปลาเอาไว้กลางทุ่ง
จะเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดในพื้นที่กว่าห้าไร่
ครับ บ่อนี้ลึกประมาณสี่ห้าเมตรนะคะ
อืมช่วงนี้ก็ปล่อยบ่อไปตามธรรมชาติ
เช้าเมื่อวานมีคนมาตกปลา
แล้วก็บอกว่ามาตกปลาไม่ได้ปลาตกปลาแต่เจอจราเข้
แล้วมันไม่ได้อยู่ในน้ำเมื่อวานมันขึ้นมานอนอาบแดด
แล้วก็ค่อยคลานชิวลงไปในบ่อปลา

ก็ลอยคอสบายสบายใจ
ก็เลยคาดว่าหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงจราเข้ในพื้นที่ใกล้
เพราะว่าแถวนั้นเขาเลี้ยงจราเข้อยู่หลายบ่อเหมือนกัน
ปลาแล้วเจอมันลอยขึ้นนะครับ ตัวก็น่าจะประมาณประมาณเมตรหนึ่งน่าจะแหกออกมา
จากบ่อบริเวณไหนก็ไม่รู้ครับมันแล้วเห็นครับมันจะโผล่มาเห็น สูบน้ำ
รู้ไปแจ้งเขาพอรู้เขาก็สูบน้ำออกเพื่อจับเพื่อจับ นี่ วันแรกอาบแดดโชว์ค่อยๆคลานลงบ่อ อีกสักพักหนึ่งก็ลอยคออยู่แบบนี้ค่ะ ลอยหัว ลอยหัวหรือลอยคอ ครับ อืม
ก็บอกว่าเห็นหัวลอยอยู่อย่างนี้ก็เลยประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทางหน่วยงานราชการทางอำเภอแสวงหาค่ะเขาก็จัดท่อสูบน้ำพญานาคขนาดใหญ่มาเลย
ก็สูบน้ำในบ่อก็ตั้งใจจะจับจราเข้กัน
สูบไปตั้งแต่เช้ายันข้ามน้ำในบ่อเยอะค่ะ
ยุบลงไปสักครึ่งบ่อได้ก็เจอจราเข้โผล่หัวออกมา
เป็นระยะระยะระหว่างสูบน้ำอะนะ
สองวันค่ะสุดท้ายจับได้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขานำอวนตะข่ายเนี่ยลากปิดล้อมทางหนีไง
นายทวีปขำวงอายุหกสิบห้าเขาเป็นชาวบ้านที่มาช่วยหวานแหนะคะ
ลงไปจับได้สองเมตรได้ตัวนี้
ขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่
นายวรวิทย์คมขำรักษาการประมงจังหวัดอ่างทองบอกว่า
คาดว่าจราเข้ตัวนี้หลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงแหละค่ะ
แถวนั้นมีฟาร์มเลี้ยงอยู่แล้วก็น่าจะหลบไปอยู่ในบ่อปลาเพราะว่า
จับได้อย่างปลอดภัยนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจราเข้เองก็ไม่เจ็บนะคะ
ก็นำไปไว้ที่ศูนย์วิจัยและการพัฒนาเพาะเลี้ยงพันธ์สัตว์น้ำ

แม่เสียดายน้ำ